หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข้อมูลบอกว่า

ของแรงงานชาวเมียนมาและมีผู้ติดเชื้อหกราย

อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

นายพนุวัฒน์ยะเขียวผู้ใหญ่บ้านแม่ปะใต้หมู่สาม
ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ก็เลยนำกำลังเจ้าหน้าที่อาสา

สิบสอง ปฏิบัติการร่วมจุดตรวจคัดกรองรถทุกคัน

ซึ่งเป็นเขตรอยต่อกับหมู่บ้านหนองบัวคำ

หมู่บ้านหมู่บ้านหนองบัวคำหมู่๑๑

มีแรงงานชาวเมียนมามาอยู่กันเยอะ

สูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส

ก็รักษาตัวในโรงพยาบาลแม่สอดทันที

ที่เป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่อยู่ด้วยกันเก้าคน

ติดเชื้อไปอีกห้าก็เลยรวมเป็นหก

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอด

หมู่บ้านหนองบัวคำหมู่สิบเอ็ดตำบลแม่ปะ

หมู่บ้านนะคะตรวจไปห้าร้อยกว่าคน
เป็นการคัดกรองเชิงรุกคือป้องกัน
ไม่ให้เชื้อมันกระจายออกนอกพื้นที่

ประเทศเมียนมาอีกสิบสามคน

แต่ยังไม่มีการยืนยันจากสาธารณสุขนะคะ

เดี๋ยวต้องตรวจซ้ำอีกครั้งนึงว่าเจ็ดคนนี้

ตัวเลขก็จะนำมารวมกับตัวเลขของส่วนกลาง

เขามีชาวเมียนมาที่เช่าบ้านเขาอยู่
ติดโควิดสิบเก้ารวดเดียวหกคน

มีชาวเมียนมาเช่าอยู่ ยี่สิบเอ็ด คน

ตอนนี้ก็เลยต้องตรวจให้หมดทุกคนค่ะ
ตัวเจ้าของบ้านเช่าเองก็ไปตรวจเหมือนกัน

นี่ค่ะ อ่า

ยังมีจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด

สมุทรสาครชนบุรีระยอง

จะไปไหนจะเข้าจะออกจังหวัดห้าจังหวัด

ต้องมีหนังสือนะครับแต่ท่านผู้ชมครับที่สมุทรปราการ
วันนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปแจ้งความ
ที่สพเมืองสมุทรปราการนะครับ หลังจากเกิดคลิปนี้ฮะมีกลุ่มแรงงาน
คนไทยนี่แหละนะเป็นช่างรับเหมาทาสีสิบเอ็ดคนเข้ามาเช่า
บ้านอยู่ที่ตำบลแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการแต่มาจากจังหวัด
ชนบุรีหนึ่งในห้าจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดที่
ต้องมีการขอหนังสือนะฮะในการเดินทางข้ามจังหวัดแต่ไม่มี
หนังสือนะทางผู้นำชุมชนในพื้นที่เขาทราบข่าวเขาก็มาบอก
ว่าโอ้โหงี้คุณต้องกักตัวสิบสี่วันนะหนังส่งหนังสือคุณก็ไม่
มีนะก็เลยเกิดการโต้เถียงกันนะฮะคือกลุ่มแรงงานเนี่ยเขา
บอกว่าเขาก็เข้าออกชนบุรีกรุงเทพเดินทางไปมามาสมุทรปราการ
อย่างต่อเนื่องนะ แล้วอยู่ดีเนี่ยจะมาให้เขากักตัวเขาจะกิน
อะไร อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวท่านลองฟังนะฮะ
ออกไปไหนก็ได้ครับ มึงช่วย อธิบายเขาดิวะ ผมถามว่าคุณมาเนี่ยคุณติดต่อ ใครไม่คือว่าเขาเข้าใจผมถามว่าคุณมาคุณติดต่อใครเจ้าของบ้านใช่ไหมคุณไม่ได้มาติดต่อผมผมไม่เกี่ยวอะไรด้วย เออ ถ้า คุณไม่มา ผมก็ไม่กักตัวคุณ ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือเจ้าของ บ้านไม่ได้พาเรามาตั้งแต่ทีแรก ทุกคนเข้าใจไหม เข้าใจไหม ไม่ใช่เขาตอนหนูถามแล้วแต่ทีเนี้ยไอ้พี่ เพชรเขา บอ กว่า เออ คุณ ไม่มาผม จะกักตัวนี่คุณมาผมถึงต้องกักคุณมาคุณติดต่อเจ้าของบ้านกันใช่ไหมแล้ว
คุณคุยกันอย่างไร คุณไม่ไปอยู่ที่อื่นล่ะ เขาบอกว่า
บอกว่าไม่เป็นไรเขาบอกว่าว่า อ่าก็นั่นเนี่ยคุณไปรับ
ปากกันแล้วคุณจะมาโวยวายได้ไง ผมไม่ได้โวยวาย ฟังฟังหนู
ผมไม่ได้โวยวายแต่เขาเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเขา
ไม่ใช่รายการพวกพวกเจ้าของบ้านไม่ได้กักตัวผมคุณไม่ใช่เหรอ
กักตัวผม คุณต้องส่งข้าวส่งน้ำเราสิถ้า ก็ใช่ไง
ไม่ให้เราออกจากบ้านคุณหาข้าวหาน้ำให้เราสิเราไม่
อกก็ได้ แล้วผมไม่อยู่คุณไม่ไปอยู่ที่อื่นอะเพราะว่า
ที่อื่นก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณติดต่อเขา

ตอนนี้คุณมาแล้วผมไม่ให้คุณไปไหนอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เออเพื่อความเป็น
ความเป็นมนุษย์อ้าวผมถามว่าผมผมผมปล่อยคุณทั้งประเทศก็ต้องปล่อยหมดดิผมก็ต้องทำตามหน้าที่ถ้าผมไม่ทำตามหน้าที่
บริการประชาชนบ้าง เพราะว่าถ้าจะกักตัวแต่ว่าหนูว่าก็มีค่าใช้จ่าย
เนี่ยฮะเขาก็บอกกับกำนันที่มาคุยอะ
แล้วคุณมาจากพื้นที่เสี่ยงคุณต้องกักตัว
เขาบอกว่าถ้าให้ผมกักตัวก็ต้องส่งข้าวส่งน้ำให้ผมด้วย
ในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชนผู้นำพื้นที่
คุณมาเช่าบ้านแล้วคุณก็ต้องไปคุยกับเจ้าของบ้านคุณด้วย
เนี่ยฮะก็เถียงกันไปเถียงกันมา
แล้วก็อ้างว่าคือตอนที่เข้ามาเนี่ย
เข้ามาจากชนบุรีเนี่ยเมื่อสิบแปดมกราคม
เจ้าหน้าที่ด่านตรวจวัดอุณหภูมิเขาก็ตรวจร่างกายก็ปกติ
ไม่เห็นเขาถามถึงหนังสือเดินทางอะไรเลย
แล้วก็อ้างว่าพวกเธอเนี่ยพวกเขาเนี่ยสิบเอ็ดคนเนี่ยไม่เคยติดตามข่าวสารก็เลยไม่รู้
พอเจ้าหน้าที่จะมาขอดูเอกสารก็เลยไม่มีให้เนี่ย

เอาเป็นว่าตอนนี้ทางพื้นที่เนี่ยเขาก็เลยไปแจ้งความนะครับ
ไปแจ้งความมีสี่คนนะฮะที่ไปที่อื่นไม่ยอมกักตัว
หนีไปเลยสี่คนจากสิบเอ็ดคน
เดี๋ยวต้องเรียกมาตามตัวมานะครับให้มาพบเจ้าหน้าที่
จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วย